คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเกิดขึ้นมาตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะที่สมุทรปราการมีผู้ชายสองคนก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเนี่ยค่ะ
ไปดื่มกินกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งพอกลับมาที่ห้องพักทางเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยบอกว่ายังอยากดื่มต่ออยู่เลยขอดื่มต่อได้ไหม
พี่บอกว่าไม่เอาอะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ารุ่นน้องโมโหแทงเขาจนได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
ครับแล้วตัวเองก็หนีไปเนี่ยค่ะตำรวจสพบางเสาทงพร้อมด้วยมูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบนะคะ
แฟลตเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีโครงการสาม ที่เกิดเหตุเป็นห้องพักบนตึกสิบแปดค่ะ
ภายในห้องเนี่ยนะคะพบนายธนิสรจันแก้วอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวหนองบัวลำพูนะคะ
ใส่กางเกงตัวเดียวนั่งอยู่กลางห้องแบบนี้ ข้าวของกระจัดกระจายค่ะ
รอยเลือดหยดเต็มพื้นเลยนะคะ ที่หลังค่ะหลังด้านซ้าย
มีบาดแผลถูกแทงนะคะแล้วก็มีอาการจุกแน่นหายใจติดขัด
กู้ภัยก็ช่วยกันปฐมพยาบาลนะคะนี่ค่ะ นายธนิสรคนเจ็บบอกว่า
ผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอะก็เพื่อนรุ่นน้องนี่แหละ
อยู่ด้วยกันมาหกเจ็ดปีก่อนเกิดเรื่องเนี่ยไปดื่มเหล้าด้วยกัน
พอดื่มเหล้ากันเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งได้ก็กลับมาที่ห้องพัก
เพื่อนรุ่นน้องบอกว่าดื่มเบียร์ต่อดีกว่า นายธนิสรบอกว่า
ก็ต่อว่าไปว่าไปนอนเถอะเพราะว่าเวลาเมาก็จะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะคะ
ก็ไล่ให้ไปนอนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะต้องทำงาน
กลายเป็นทะเลาะกันรุ่นน้องไม่พอใจเดินไปในครัว
ถือมีดออกมา นายธนิสรบอกว่าก็เลยตบหน้าไปครั้งหนึ่ง
รุ่นน้องคนนี้เอามีดแทงสวนเข้าไปเลยค่ะ นายธนิสรบอกว่าตกใจเลยนะคะ
ไม่คิดว่าจะกล้าทำร้ายกันขนาดนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องรู้ใจกัน
อยู่ด้วยกันมาหกเจ็ดปีคิดดูแล้วกันมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
นั่งทานเหล้าด้วยกันแล้วเปล่าครับ ทานมันทานมานานแล้ว แต่ด่ามันว่าทำงานพรุ่งนี้พรุ่งนี้มึงไม่ญาติมึงมึงทำตัวออกแล้วออกอะไร อ๋อครับ ครับ ออกแล้วออกอะไรมึง
ก็ออกไปแล้วมันยังมากินเบียร์อีก มากินแล้วคุยก็ไม่รู้เรื่องเวลากิน
ก็เลยตบมันว่ามึงไปนอนเดี๋ยวนี้นอนหลับนอนทำงาน